คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ปฐุมธานีมีอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักหมุนกลางถนน
แล้วก็ข้ามเลนไปฝั่งตรงข้าม
ถูกรถตู้ที่ขับสวนมาพุ่งชนกลางคันอย่างจัง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่ง
ศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งราย
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางนำศพผู้เสียชีวิต

บนถนนเรียบคลองสิบในพื้นที่ตะบนบึงบา

ลิ้มไพโรธอายุ ยี่สิบสอง ปีคนขับรถเก๋ง

น้องชายเสียชีวิตติดอยู่เบาะที่นั่งข้างคนขับ
ส่วนคนขับรถตู้ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุสองพี่น้องขับรถเก๋งออกจากบ้าน
เพื่อนำตัวอย่างยาไปให้หมอซึ่งพ่อของทั้งคู่
รักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูโรงพยาบาลหนองเสือ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเร่งเครื่องแซงรถคันหน้าขึ้นไป
แต่รถเก๋งเสียหลักหมุนข้ามไปอีกเลน
ทำให้รถตู้ที่ขับมาตามเส้นทางปกติพุ่งชนอย่างจัง

อีกรายเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักชนต้นไม้ร่องกลางถนน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถพังยับเยินไม่เหลือเขาโครงเดิม
ภายในรถพบผู้บาดเจ็บติดคาซากรถสองคน
คือนายสุรพลสนทิหาอายุ สี่สิบสาม ปี
และนายสุรศักดิ์มาสะอายุยี่สิบสี่ปี
ช่างซ่อมเครื่องจักรอาการสาหัส
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวออกมาส่งโรงพยาบาล

เจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ที่จังหวัดกรสินรถบรรทุกแป้งมันสัมปะหลัง
เสียหลักพลิกตะแคงบริเวณแยกหามแหตำบลพลทองอำเภอเมืองกาฬสินธุ์
ทำให้คนขับอายุประมาณสี่สิบปีได้รับบาดเจ็บ
มีบาดแผลฉีกขาดที่ปากศีรษะแตก
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

รับแป้งมันสัมปะหลังมาจากอำเภอสหัสขัน

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุกำลังเลี้ยวออกถนนบายพลาส

ทำให้เสียหลักพลิกตะแคงดังกล่าว
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุรถไฟสายธนบุรีหลังสวนตกรางรถไฟ
บริเวณเขตรอยต่ออำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
กับอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากอุโมงทางลอดสนามบินบ่อไฟ

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ตู้โดยสารช่วงท้ายขบวนตกนอกรางรถไฟ
วิศวกรการรถไฟแห่งประเทศไทยสำรวจพบจานรองรถไฟ
และตัวยึดหมอนรถไฟถูกขโมยถอดออกไป สี่สิบหก ตัว
หมอนรถไฟได้รับความเสียหายกว่า สองร้อย ท่อน
รางรถไฟแยกออกจากกันข้างละ สามสิบ เซนติเมตร
ทางนี้เจ้าหน้าที่ได้แยกขบวนรถไฟออกจากกัน
โดยนำผู้โดยสารที่อยู่สองตู้โดยสารไปส่งยังสถานีรถไฟหัวหิน
และใช้เครนยกตู้รถไฟที่ตกรางออก
เพื่อเปิดเส้นทางเดินรถตามปกติ